ดูเหตุอาจกรรมกันหน่อยนะคะที่สมุทรปราการค่ะ
มีชายหญิงคู่หนึ่งถูกชิงทรัพย์แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ที่สำคัญพ่อเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะไปตามจับตัวคนร้ายกันหน่อย
มีชายหญิงคู่หนึ่งถูกคนร้ายชิงทรัพย์และทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ก็ออกมาเตือนแล้วค่ะว่าให้ชาวเน็ตระวังตัวกันด้วยนะ
และขอให้ช่วยแจ้งเบาะแสด้วย ที่เกิดเหตุคือซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกับนายชัยพรกลิ่นกล้าอายุ สี่สิบแปด ปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่พ่อของผู้บาดเจ็บค่ะ
นายชัยพรพาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุ
เขาบอกอยู่ห่างจากบ้านไม่ถึงสองร้อยเมตรไม่ไกลเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอังคารเวลาตีสองค่ะ
ลูกชายนายอภิษฎพร้อมด้วยแฟนสาวนางสาวสุกัญญาเนี่ยนะ
วิ่งเข้ามาในบ้านในสภาพเลือดไหลที่บริเวณแขนข้างขวา
นางสาวสุกัญญาก็ไหลที่แขนข้างซ้ายเพราะถูกมีดฟันค่ะ
วิ่งหนีตายกันเข้ามาเขาก็เลยรีบพาลูกส่งโรงพยาบาลก่อน
โดยนายอภิษฎผู้บาดเจ็บเขาเล่านะคะว่าเขากับแฟนเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน
พอถึงจุดเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นวัยรุ่นชายสองคน

ขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีน้ำเงินตามมา
บังคับให้เขาทั้งสองคนจอดรถ
แล้วคนร้ายก็ใช้อาวุธมีดไล่ฟันเลยนะคะ
ชิงเอากระเป๋าสตางค์แล้วก็โทรศัพท์มือถือหลบหนีไป
เรารู้จักอะสองคนนี้ รู้ตัวก็คือเข้ามาในซอยแล้วเพราะในซอยมันมืดแล้วมัน
คนแล้ว อืมเห็นบอกแฟนโดนฟันด้วย โดนฟันกี่ที โดนครับ ที่หลังก็สองทีสามทีครับ ครับเนี่ยไม่ฟัน หลบหลบเดียวนะเพราะมันไม่เข้า ขอฟันผู้หญิงด้วยเหรอ อืม
เขาได้อะไรไปบ้างเขาถึงได้ ได้โทรศัพท์
แฟนกับกระเป๋าตังค์แฟน ตำรวจ
ภูทรสาขลาพอได้รับแจ้งแบบนี้
ก็ลงเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุทันทีนะคะ
คือปรากฏว่ามันเป็นซอยเปลี่ยวแล้วก็ไม่มีแสงสว่างเลย

เดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดติดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เพื่อจะจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ ครับ